เหตุการณ์นี้ก็มีอาวุธครับและเหตุการณ์นี้อาจทำให้หมอปลารู้สึกหนาวๆร้อนๆนะฮะ

คือมีผู้ชายคนนี้ครับเดินถือมีดพระมา
เข้ามาในหมู่บ้านที่ร้อยเอ็ดแล้วบอกว่าจะมาปราบผีปอบ
มาพร้อมมีดพระนะครับแล้วเดินไปหยิบน้ำหวานมาขวดหนึ่ง
แล้วเขาทำแบบนี้ฮะ ข้าวเดี๋ยวกูกลับขึ้นนี่กูก็ขึ้นแล้วเพราะว่ากูบอกไว้สานุสิทธิ์ให้เบิ่งโทรศัพท์อย่างเดียวมีหูฟังกับแกว่าฟังหรือนอนฟังได้บ่หรือนอนเบิ่งเด้อโทรศัพท์ไหนขึ้นบ่ต้องเบิ่งหน้ากูนี่เบิ่งโทรศัพท์จะไว้หมด เจ้าจะเห็นหน้าข่อยอยู่หรอกไอ้มันเบิ่งโทรศัพท์ อ่า เออเอียก็เบิ่งโทรศัพท์
พูดอะไรไปเรื่อยเลยครับและนี่คือ ตอนแรกที่เขาเดินมาครับอืม
ชาวบ้านวิ่งหนีเห็นไหมฮะด้านขวานั่นน่ะถอดรองเท้าเข้าบ้านเลยครับ
เพราะอีกสักพักหนึ่งคนก่อเหตุมาแล้วนี่ฮะ
เอามีดพระพาดไหล่ขวามาเลยครับนี่พาดบ่ามาเลยเดินอาดอาดเข้าไปที่ร้านขายของครับ
พอเข้าไปเสร็จปั๊บก็ไปหยิบน้ำหวาน
น้ำส้มออกมาแล้วก็พูดจาไม่รู้ไปเรื่อยเปื่อยอะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้เองครับที่บ้านโนนสวรรค์ครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดรับแจ้งก็รีบลงไป
สอบเหตุการณ์ทันทีเพราะชาวบ้านเขากลัวไง
มีมีดพระด้วยครับด้ามยาวนะฮะ
เพราะผู้ชายคนนี้เขาอ้างว่าเขาเนี่ยจะมาปราบผีปอบฮะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในแสบอายุ สี่สิบห้า ปีครับ
มีดพระยาวประมาณเจ็ดสิบเซน
มีอาการเหมือนกับคนเมาแล้วก็คลั่งด้วย

บ่นพึ่มพำพึ่มพำบอกว่าปอบอลวาดปอบอลวาด

แล้วไปเปิดเอาน้ำหวานในตู้ของร้านเขาเอามาดื่มด้วยเทด้วย
อ้างว่ากรวดน้ำทำแบบนี้เฉยเลยครับ

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องวางแผนใช้ไม้งามใช้โล่ป้องกัน
คุมตัวได้ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล

เอามีดพระมาได้แล้วเรียบร้อยด้านขวาของจอครับ
ถ้าฟันฉับโดนคนนี่อันตรายมากนะครับ

แสบเขาเดินถือมีดพระมาจากกระท่อมที่ทุ่งนา
ห่างจากบ้านของบ้านที่เปิดเป็นร้านขายของเนี่ยประมาณสักห้าร้อยเมตร
ตั้งใจจะมาหาแฟนเจ้าของร้าน
ซึ่งทำงานเป็นหัวหน้ารับเหมาก่อสร้าง

แต่รอบนี้ท่าทีในแสบมาแล้วน่ากลัวมาก
ตาแข็งมาถึงก็พูดพึ่มพำพึ่มพำพึ่มพำ
อ้างว่าจะมาไล่จับปอบลองฟังเพิ่มเติมครับ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยแสบเขามีอาการคลั่งอารวาสที่บ้านมาแล้ว
เมียในแสบต้องหาที่ซ่อนนะครับ

แล้วพอเห็นว่าในแสบถือมีดเดินเข้าไปในหมู่บ้าน
โอ้โหเมียบอกฉันห่วงมากเลย
ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอันตรายใครหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจจับเขาและส่งไปบำบัดเลย

ไม่อย่างนั้นแล้วก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง
ตอนนี้ก็อยากให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายครับ